นอกจากนี้นะครับเรื่องของฟุตบอลไทยกันบ้าง

ความชัดเจนในการถ่ายทอดเนี่ยของเราถ่ายนะครับ
เราก็จะบอกตั้งแต่เนิ่นตั้งแต่วันนี้ไปเลย
ย้ำไปจนกว่าจะถึงวันที่สองมิถุนายนนะครับ

ก่อนที่บอลโลกจะแข่งขัน

กันทางจีนเนี่ยเขาก็ถือว่า
เลือกเราเพราะว่ามีการตกลง

การประชุมเนี่ยนะครับก็พูดถึงเกมกับจีน

สำหรับเอเชียนคลับซึ่งแม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่อง
แต่ว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุด
ในวันที่สองพฤษภาคมนี้ก็พูดถึงโปรแกรมนี้ไปด้วย
คือวันที่สี่พฤษภาคมโอ้รู้สองโปรแกรมสำคัญนะครับ
วันที่ห้าก็คงจะมีข่าวดีเรื่องของการเตรียมทีมต่อเนื่องเลย
ใช่ครับเพราะว่าพอรู้ว่าอยู่ในสายไหนเนี่ยรายวัชก็กล่าวว่า
จะได้เตรียมทีมถูกแล้วก็จะได้เลือกวิเคราะห์ว่า
เรานั้นจะใช้การอุ่นเครื่องต่อไปในการเจอทีมชาติอะไรดี
ในการวางแผนในการลงแข่งขันทั้งสองทวนาเมนต์
ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับเปิดเผยว่าได้พยายามกำชับรายวัชว่าอยากให้เปิดโอกาสให้กับนักเตะหน้าใหม่
ได้มาติดทีมชาติในครั้งนี้นะครับเพราะว่าทีมชาติไทยก็มีเวลาห้าวันนะครับ
ที่จะได้ฝึกซ้อมและได้เรียนรู้ระบบการเล่นเพื่อเป็นการเตรียมผู้เล่นที่จะมาทดแทนรุ่นพี่ที่อาจจะโรยราหรือว่านักเตะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ
สิ่งที่พยายามย้ำกับโค้ชและทีมงานก็คืออยากให้เปิดโอกาสให้กับ ผู้เล่น ใหม่ๆ
ซึ่งเราจะต้องมีการเตรียมตัวไว้เพื่อให้ทดแทนทีมชาติรุ่นเก่าๆซึ่งซึ่งอาจจะต้อง หมด อายุของการเล่นในอนาคตก็ได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเท่าที่ดูอยู่หลายคนเนี่ยยังสามารถทำหน้าที่ได้
แต่ปัญหาก็คืออาการบาดเจ็บที่มีบางอย่างมีมาอย่างต่อเนื่องหลายๆคนก็น่าเสียดาย
ครับก็เน้นย้ำนะครับเวลาในการถ่ายทอดนะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานก็ตามหน้าจอเลยแล้วกันนะครับ ครับ

เกมจะเริ่มคิกออฟก็คือหกโมงครึ่ง

ทางฝั่งเราก็มีโอกาสที่จะต้องประชุมเหมือนกัน
ในเรื่องของการนำเสนอนะครับในการถ่ายสดในครั้งนี้